ถึงพระเอกมาขนาดนี้แล้วมีอีกหนึ่งพระเอกที่อยู่ในดวงใจของสาวหลายคนแน่นอน
เพราะคนนี้สูงหล่อแฮนซัมมาสแมนคุณอ๋อมอักขพันธ์นั่นเองคุณผู้ชมค่ะ
อยู่วงการบันเทิงมาตั้งหลายปีโอ๊ยสาวคนไหนเนาะได้กุมหัวใจ
จะใช่คุณแจ๊กกะลีนหรือเปล่า เดี๋ยวนี้ต้องลุ้นกันไหม
กว่า ให้ฉันเล่าไหมล่ะว่าใคร
เหรอจริงเหรอมีเหรอ ติดตามในคอนเทนต์ดีกว่านะคะคุณผู้ชม

จะบอกว่าเป็นลูกหม้อวิกหมอชิดเลยก็ว่าได้นะคะ
เพราะว่าอยู่สังกัดเดิมมานานนับสิบกว่าปีแล้วค่ะ
โดยคุณอ๋อมนะรับว่าโหเส้นทางการเข้าวงการมาก็ต้องฝ่าฟันอุปสรรคไม่น้อยนะพี่
ตอนนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในระดับหนึ่ง
ถึงอยู่ในวงการจะผุดนักแสดงหน้าใหม่มาเพียบเลยนะ
เจ้าตัวเนี่ยก็ไม่หวั่นนะไม่กลัวค่ะก็ยังเดินหน้าพัฒนาตัวเองแบบนี้แหละ
แล้วก็บอกเลยนะคะว่าเขาเนี่ยนะพร้อมรับทุกบทบาทจริงครับแต่ขอเว้นบทคุณพ่อนะ
โอ้ยังไม่ถึงวัยยังไม่ถึงวัยเป็นพระเอกได้อยู่
อย่าเพิ่งใจร้ายให้รับบทคุณพ่อเลยนะคะเป็นพระเอกอะเนาะดีแล้ว
ส่วนเรื่องเปลี่ยนค่าย้ายสังกัดนะเหมือนนักแสดงคนอื่นร่วมช่องหรือเปล่า
หนุ่มอ๋อมบอกโอ้โหปฏิเสธไปก่อนละกันนะคะพี่
เพราะว่าผมเนี่ยยังมีสัญญาเดิมกับต้นสังกัดอยู่เลย
แล้วเรื่องที่หลายคนอยากรู้นะคะโดยเฉพาะสาวนะคะ
พี่แจ๊คอันนี้เขามีข่าวสาวกว่าเยอะจริงเหรอ?
ก็อาจจะเสน่ห์แรงเป็นธรรมดา

เออแต่ว่าคุณออกมายืนยันนะว่าเขาเองไม่ได้เจ้าชู้นะครับ
แต่ว่าเป็นเพราะอัธยาศัยดี
ก็เลยทำให้คนมองไปทางนั้นนั่นเอง
ส่วนตัวเนี่ยก็อยากแต่งงานมีครอบครัวเหมือนกันนะ
ตอนนี้ถึงจะมีสาวคุยอยู่บ้าง
แต่คงต้องขอเวลาศึกษาอีกสักระยะนะ
เพราะว่าตอนนี้คุณอ๋อมเนี่ยอายุสามสิบหกนะคะเอาก็ไม่
ไม่เท่าไหร่อย่าเพิ่งแต่งงานเลย
ก็ไม่อยากให้เกินสี่ถึงห้าปีนี้ค่ะ
คุณอ๋อมเขาบอกแบบนั้นคงต้องมีข่าวดีแล้วนะ
และถ้าเจอคนที่ใช่พร้อมเมื่อไหร่จะประกาศให้แฟนทราบแน่นอน
ส่วนรายละเอียดอื่นค่ะก็ยังมีอีกเพียบเลย
คุณผู้ชมสามารถหาอ่านได้นะคะในไทยรัฐออนไลน์
เอามาลงไว้น่าสนใจมากนะเราจะได้เห็นแง่มุมนึง
ความคิดอีกแง่มุมหนึ่งของศิลปินของดาราที่เราชื่นชอบด้วยแบบนี้